หมาไหมครับรักสุนัขไหมเลี้ยงสุนัขไหมฮะ
ดูข่าวนี้ทำใจหน่อยแต่ต่อให้คนไม่รักสุนัข

จะไปย่าคือมันนี่ดูมัน
ปี้บ่ได้อย่างให้มึง อย่ามาย่าอย่างนี้นะ

ก็เธอบ่เอาเข้านะปี้จะบอกคือ เอาเข้าคือมั
ยิ้ม งาน เงี้ยว ไปพอกับข้าวเต็มนั่นอีก ตบ
การสวนแม่
ตอนต้นข่าวทีวีคุณผู้ชมไม่ได้เสียนะครับ

เพราะว่าภาพมัน รุนแรงเหลือเกิน รุนแรงจริง
เอาเหล็กฟาดไม่ยั้งอะฟาดหมานะคุณผู้ชมฮะ
เอาท่อนเหล็กกระหน่ำตีไม่ยั้งเลยแม้ว่าเพื่อนบ้านคนถ่ายคลิปจะเดินไปห้าม
อย่าตีมันอย่าตีมันแต่ผู้ชายคนนี้ยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุครับ
ตีต่อตีไม่หยุดนะครับแล้วยังมาโยนท่อเหล็กใส่คนถ่ายคลิปด้วย
จากนั้นปะทะคารมกันนะครับบางช่วงในคลิปผู้ชายคนนี้นะฮะ
ยังแสดงท่าทียั่วยุนะครับทำท่าจะเตะจะต่อยคนถ่ายคลิปอีก
ทีมข่าวก็สอบถามไปยังผู้ดูแลเพจดังกล่าวก็คือเป็นความคาดการณ์ก่อนนะ
คาดการณ์ว่าผู้ชายในคลิปเนี่ยน่าจะเป็นเจ้าของสุนัขแหละนะ
อย่างไรก็ตามเดี๋ยววันนี้ฝ่ายกฎหมายของมูลนิธิจะไปแจ้งความนะครับ
ในข้อหาทารุณกรรมสัตว์แล้วก็นัดหมายกับตำรวจสพเมืองเชียงใหม่นะครับ
ลงพื้นที่ไปช่วยเหลือแล้วก็ตามหาหมาตัวดังกล่าวต่อไปส่วนสาเหตุทางเพจไม่ได้
ไม่ได้ระบุไว้แต่หากฟังจากเสียงแล้วผู้ชายในคลิปน่าจะไม่พอใจนะครับ
ที่หมาของตัวเองเนี่ยมันไปคุ้ยขยะหาของกินฮะ ค่ะ